อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่องช็อกที่เกิดขึ้น
ตัวลูกชายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจว่าแม่หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ
หายไปตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนแล้ว
พอถามพ่อพ่อก็บอกไม่รู้เลยว่าแม่หายไปไหน
แต่ทีนี้ครับตำรวจเค้นสอบปากคำผู้เป็นพ่อ
ผู้เป็นพ่อยอมรับสาภาพแล้วนะครับว่า
ฆ่าเมียตัวเองตายแล้วก็ไปหมกไว้ในบ่อน้ำบาดาน
ตำรวจค้นหาศพของผู้หญิงคนนี้สองวันแล้วยังไม่เจอเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อนายดันัยชะนินประเสริฐอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
ซึ่งเป็นชาวหมู่ สิบหก ตำบลด้านทัพตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจพนักงานสอบสวนของสพด่านทัพตะโก
ให้ช่วยติดตามนางสุกัญญาชะนินประเสริฐอายุ หกสิบหก ปี
ซึ่งเป็นแม่หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้พอตำรวจรับแจ้งก็เลยจัดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนออกติดตามตัวนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจ ได้เข้าตรวจสอบภายในบ้านก็พบว่า ในบ้านเนี่ย มันมีคราบเลือด
อยู่แถวบริเวณห้องนอน ห้องนอนของผู้หญิงที่หายไปนะคือนางสุกัญญานะ
แต่ไม่พบตัวนางสุกัญญา และตำรวจเข้าตรวจสอบฟาร์มไก่เก่า
แล้วก็เป็นบ้านของนางสุกัญญาหลังนำรอยเลือดไปตรวจแล้ว
พบว่าตรงกับเลือดของนางสุกัญญา ภายในบ้านยังพบรองเท้าของนางสุกัญญา
ที่เคยสวมใส่อยู่เป็นประจำตกอยู่ภายในบ้าน
และทีนี้ครับก็พบว่านายสนั่นชนินประเสริฐอายุ แปดสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นสามีของนางสุกัญญา ซื้อที่นอนมาใหม่
เอ๊ะอะไรมันแปลกไปหมดเลย ตำรวจพยายามประติดประต่อ ค่ะ
ว่านายสนั่นก่อเหตุอะไรกับภรรยาหรือเปล่า
แล้วก็รู้เห็นในการหายตัวไปของภรรยาตัวเองหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ครับตำรวจเชื่อว่านายสนั่นน่าจะรู้เห็น
จึงได้เดินหาหลักฐานรอบบ้าน
และพอเดินหาไปเรื่อยนะฮะห่างจากบ้านประมาณห้าสิบเมตร
ไปพบพวงกุญแจบ้านตกอยู่ในพื้นตกอยู่ที่พื้น
ใกล้เคียงนั้นก็พบกองไม้แห้งแล้วก็มีร่องรอยถูกเผา
แล้วก็ห่างกันเล็กน้อยมีกองดินลักษณะเป็นดินที่ขุดขึ้นมาใหม่

พบว่าเป็นบ่อบาดานครับซึ่งมีความลึกประมาณเก้าเมตร

แล้วก็ยังสงสัยว่าทำไมต้องมีดินใหม่มาเอามาทับอีกนะครับ
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำการขุดบ่อบาดานนี้ขึ้นนะครับ
แล้วก็มีการลงลงไปดูในบ่อบาดานนี้นะคุณนะ
เมื่อลงไปนะฮะบ่อบาดานนี้ก็ลึกเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็พบว่ามันมีลักษณะเหมือนมีใยมะพร้าว
เหมือนใยมะพร้าวของที่นอนแล้วก็ถูกเผาอยู่ในบ่อบาดานนี้นะฮะ
มีกรอบแว่นตามีซองยาของนางสุกัญญาอยู่ภายในบ่อ
ทีนี้ครับก็เชื่อว่าด้านล่างเนี่ยจะมีศพของนางสุกัญญาอยู่ใต้บ่อหรือเปล่านะครับ
จากนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ขออภัยครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเค้นสอบนายสนั่นอย่างหนัก สุดท้ายนายสนั่นเนี่ยสารภาพเองนะคุณนะ สารภาพเองนะครับว่า
เป็นผู้ลงมือฆ่านางสุกัญญาภรรยา ก่อนจะนำศพมาทิ้งในบ่อบาดาล
คือก่อนหน้านั้นนะครับคือนายสนั่นปากแข็งนะ
ไม่ยอมบอกเลยว่านางสุกัญญาหายไปไหน
แจ้งแค่ว่านางสุกัญญาไปตลาดในตัวอำเภอจอมบึง
จากนั้นนางสุกัญญาไม่กลับมาอีกเลย
ผมก็ไม่เห็นภรรยาอีกเลยนะตั้งแต่วันนั้น
ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าภรรยาหายตัวไปไหน
แต่ตำรวจไม่เชื่อในคำให้การของนายสนั่น
เค้นสอบปากคำแล้วก็จากหลักฐานทั้งหมด
เชื่อว่านายสนั่นมีส่วนรู้เห็นการหายตัวไปของภรรยาตัวเอง
สุดท้ายนายสนั่นรับสาภาพครับ
ตัวนายสนั่นบอกว่าที่ก่อเหตุฆ่าภรรยา
และนำศพไปทิ้งในบ่อบาดานเพราะหึงหวง

ใช่ค่ะคือมีปากเสียงทะเลาะกันเนี่ยนะจนฝ่ายภรรยาเนี่ย
ต้องหนีไปอยู่กับลูกที่สมุทรสาคร
แล้วนานจะกลับมาหานายสนั่นที
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวยังมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินด้วยใช่ไหมคะ
ฮะเรื่องเงินที่ขายที่ดินได้แต่ภรรยาไม่ยอมแบ่งเงินให้ใช้
มันก็เลยเป็นปัญหาสะสมกันมานาน
มีปากเสียงรุนแรงกันในวันที่สี่มิถุนายนนะครับ
นายสนั่นยอมรับบอกว่าพลั้งมือทำร้ายภรรยาจนตาย
แล้วก็กลัวแหละฮะก็เลยนำศพภรรยามาทิ้งในบ่อ
แต่ก็บอกลูกไว้บอกว่าแม่หายตัวไปอย่างลึกลับ
ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับทีนี้แหละครับ
ตำรวจนะก็พยายามที่จะ ขุดบ่อบาดานตรงนี้
ใช้เวลาเมื่อวานทั้งวันเลยนะจนถึงยามเย็นยามค่ำเลย
เท่าไหร่ก็ยังไม่เจอศพของนางสุกัญญาเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาขุดไปเนี่ยตอนแรกเจ้าหน้าที่เจอหินแล้วไง
ก้นบ่อแล้วแต่ยังไม่เจอ
ปรากฏว่าจริงนี่ต้องขุดไปลึกกว่านั้นอีกนะ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมวันนี้ภารกิจของเจ้าหน้าที่
ในการค้นหาร่างผู้สูญหายเป็นวันที่สอง

แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่แล้วด้วยนะคะ

คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรา

เชิญค่ะคุณนัทพงศ์ เจอศพหรือยังฮะ
ครับขอบคุณคุณอาริยาคุณสืบสกุลนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ
ด้านหลังของผมนี้คือภาพที่เจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองท้องถิ่น
ที่ทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ขุดลงไปในบ่อบาดานภายในบ้านของนายสนั่นผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางตัวผู้เกาะเหตุเนี่ย
ได้มีการรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเนี่ย
ได้มีการนำร่างนางสุกัญญาผู้ซึ่งเป็นภรรยาของเขาเนี่ย
ฝังแล้วก็ทำการนำร่างลงไปไว้ในบ่อบาดาน
และขณะนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็กำลังทำการขุดอยู่นะครับ
โดยการขุดเนี่ยขุดต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเวลาเก้าโมงที่ผ่านมาแล้วนะครับ

สำรวจบริเวณบ่อบาดานที่อยู่หลังบ้าน

ซึ่งบ่อแห่งนี้ครับต้องบอกว่าเป็นบ่อที่มีความลึกถึงเก้าเมตร
และเมื่อคืนนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ
ได้ขุดลึกลงไปแล้วที่ประมาณ ห้าจุดสอง เมตร

เนื่องจากเมื่อคืนนี้ทางเจ้าหน้าที่ขุดเจอก้อนหิน
จนทำให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าถึงก้นบ่อแล้ว
และก็ยังไม่เจอร่างของนางสุกัญญานะครับ
เจ้าหน้าที่จึงกลับไปสอบปากคำนายสนั่นต่อที่สพนะครับ
แล้วก็นายสนั่นจะให้การเพิ่มเติมว่าร่างของนางสุกัญญา
ฝังอยู่ภายในบ่อบาดันแห่งนี้แหละ
โดยสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ยังไม่พบร่างนั้น
ก็เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ขุดไม่ลึกพอ
โดยหากขุดให้ลึกลงไปอีกก็จะเจอศพของนางสุกัญญานะครับ
ทั้งนี้เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเริ่มปฏิบัติการ
ค้นหาศพของนางสุกัญญาต่อในวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ
โดยเริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่ขุดลึกลงไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร
เจ้าหน้าที่ได้พบกับหลักฐานใหม่ที่ปากบ่อบาดาน
ซึ่งพบก็คือเป็นธนบัตรจำนวน ยี่สิบ บาทจำนวนหนึ่งนะครับ
คัตเตอร์นาฬิกาแล้วก็เศษซากเอกสารที่ถูกเผาไหม้
บริเวณปากบ่อรองของบ่อน้ำบาดานนะครับ
และระหว่างขุดบ่ออยู่นั้นเจ้าหน้าที่ต้องหยุดภารกิจลง
เพราะว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกับซากศพนะครับ
ทำให้ต้องมีการหยุดการค้นหา
และรอทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ร่วมพิสูจน์ทราบเป็นกลิ่นศพของนางสุกัญญาหรือไม่
ขณะเดียวกันครับเมื่อช่วงเช้าผมได้คุยกับ
นายอนุวัฒน์มูลทองโล่ยนะครับผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหก
เขาได้มีการเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ครับว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบสูงสิงกับคนอื่น

ก่อนหน้านี้ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันที่นี่
และไม่เคยเห็นทั้งคู่มีปากเสียงต่อกันแม้แต่ครั้งเดียว
และอีกทั้งนะครับยังคงเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา
กระทั่งห้าเดือนที่แล้วครับนางสุกัญญาได้ย้ายไปอยู่กับลูก
ที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นภายในครอบครัว
เพราะว่านายสนั่นนั้นตัวผู้ก่อเหตุไม่เคยเล่าเรื่องปัญหาส่วนตัวให้ใครฟัง
ส่วนเรื่องนิสัยใจคอของทั้งสองคนนะครับนายสนั่นจะเป็นคนที่เป็นคนใจเย็นไม่อารมณ์ร้อน
ส่วนนางสุกัญญาครับจะเป็นคนชอบพูดตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนเสียงเสียงดัง
เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับอันนี้เป็นคำสันนิษฐานนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านนั้นได้มีการพูดก็คือว่าทั้งคู่อาจจะมีการทะเลาะกัน
แล้วนางสุกัญญาน่าจะไปพูดเสียงดังใส่ก็เลยทำให้นายสนั่นนั้นเกิดอาการโมโหและ
ก็โมโหจนขาดสติและก่อเหตุดังกล่าวขึ้น ซึ่งตนเองและชาวบ้านก็รู้สึกตกใจ
และไม่คาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับในหมู่บ้าน
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ใหญ่บ้านกันครับ
ไม่คิดว่าเขาจะทำนะจริงเขาก็เป็นคนที่เป็นคนที่เรียบร้อย
ไม่มีจิตใจโหดร้ายนะ แต่แกเป็นรูปรูปร่างแกแข็งแรง ก็แปดสิบกว่าก็ ค่อนข้างจะ
กันจะเกิดบางทีคน
เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาก็ไม่เคยเห็นแก

ขณะเดียวกันนะครับทางตำรวจสภด่านทัพตะโกน
ยังไม่คงปักใจเชื่อของนายสนั่นนะครับ
เนื่องจากว่านายสนั่นมีอายุมากถึงแปดสิบสามปี

ให้เข้ามาช่วยอำพลังศพของภรรยานะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะมีการเรียกชาวบ้าน

คุณผู้ชมครับคุณอาริยาครับคุณสืบสกุลครับ

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็ได้มีการเดินทางมาลงพื้นที่
แล้วก็มีการประชุมแผนในการขุดที่บ่อบาดานแห่งนี้นะครับ
แล้วก็คาดว่าอีกไม่นานน่าจะเจอร่างของนางสุกัญญา

และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำเข้มข้นเลย
ฝังร่างของภรรยาหรือว่าทิ้งภรรยาไว้ที่ไหนกันแน่นะฮะ